เออไปมาไปมานี่หมดเลยนะ พี่แป๊ะพี่แป๊ะถ่ายให้หน่อยดิ พี่แนทได้ไหมพี่แนท เดี๋ยว หันหันพี่มา แนท

เหรอ ฮะ เออเดี๋ยวมันเปื้อนเดี๋ยวทีหลังก็ได้ แล้วมันจะเปื้อนไหมล่ะหนู อ่าคุยก่อน นะคะถ้าพร้อมไปเลยค่ะ

เราก็เตรียมงานกันมา

แต่ว่างานก็ออกมาดีมาก

ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากด้วย

เพราะว่าเห็นว่ามีผู้ใหญ่ที่เรารัก
แล้วก็ทุกคนญาติพี่น้อง

ตั้งใจที่จะมาให้พรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่ามีความสุขมาก
แล้วก็ผู้ใหญ่หลายท่านที่เราเคารพด้วย

แต่เมื่อคืนคือสี่ทุ่มก็หลับแล้ว มันก็
มันก็รู้ว่าเราต้องมาเราต้องมาเป็นงานวันสำคัญ
ก็อยากให้มันสดชื่นแจ่มใสเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเงี้ยครับ
พิธีมั่นก็ เต็ม ไปด้วยความสุขดี มาก
ก็เป็นพิธีไทยทั้งหมดนะคะ

แต่เจ้าบ่าวแอบน้ำตา ค ลอตลอด เลยอะ ใช่ เ พราะว่า
ญาติที่เราไม่เจอหรือว่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับอย่าง
เพื่อนคุณพ่อคุณแม่ก็ให้พรแล้วก็
รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งมงคลในชีวิต

ผมก็จะชอบเรื่องพิธี
แป๊บนึงนะฮะ ค่ะ อะก็
ก็ถือว่าทุกอย่างเป็นเรื่องงามยามดีหมด

พระพุทธมนต์เลิกเวลาอย่างนี้ครับ

แล้วก็ไปเอาน้ำมนต์มาจากวัดพระแก้ว

แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องให้พรตอนลดน้ำ

เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่

ดีใจไหมครับมันเหมือนงานแต่งในฝันที่เราวางไว้ไหมครับ
เพราะว่าเจ้าสาวนี่เขาทำเต็มที่
ต้องคุณไปก็ผมก็ภูมิใจในใน
ผมก็เชื่อมั่นในตัวเขาผมไม่เคยยุ่งอะไรเลยเนี่ย
ที่ทั้งหมดเนี่ยเตยเขาคุยกับทาง
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันสำคัญนะ

อันนี้คือเป็นธีมที่ผมชอบ

มันเป็นมันชื่อว่าอะไรปทุมมาศ Cos.

ซึ่งซึ่งดอกบัวเป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ผมชอบ
แล้วก็ออกมาได้ได้อย่างดีเยี่ยม
แล้วก็มีคนที่เรารักอยู่ล้อมรอบ
ยิ่งทำให้รู้สึกอบอุ่นและเป็นมงคลมาก
คุณแม่เนี่ยบอกมาหลายปีอยู่แล้วตลอด

คุณพ่อก็บอกว่าฝากฝากลูกสาวด้วย

บอกได้ครับได้ครับยินดีได้ครับ
ส่วนมากทุกคนก็จะฝากเรื่องมีลูกมีหลานนะครับ

ซื้อบ้าง
คนที่มาแล้วก็พรศักดิ์สิทธิ์ของผู้ใหญ่
ที่ที่ออกมาจากหัวใจครับ
มันเลยสัมผัสได้มันเลยสัมผัสได้มากกว่า
ทำให้เรารู้สึกปราบปลื้ม

กับงานเราสินสอดหลายๆคนพูดถึงกันมากเลยครับ

ที่มันฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะๆทั้งคนว่าเราคนดูถูกใบเตยดู

ผมอยากจะให้มองว่าวันนี้เราเราจับมือกันมาข้ามผ่านเรื่องทั้งหมด
แล้วก็ทำให้เราเห็นด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด

สินสอดก็คือสมศักดิ์ศรี
ที่กับผู้หญิงกระตันยูคนหนึ่งสู้ชีวิตมาทั้งชีวิตสมศักดิ์ศรี
อย่างในข่าวคือ สี่สิบห้า ล้าน โอ้โห

เอาเป็นว่าเห็นตามภาพ
ใช่ดีกว่ามันมันมันไม่ไม่ไม่มันรวมมันมันนับ
คือมันเลขสี่สิบห้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเลขที่เราตั้งใจค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเบอร์โทรตั้งแต่คบกันปีแรก

เบอร์โทรที่พี่แมนซื้อให้เป็นเบอร์คู่เราสองคน

เป็นเลขลงท้ายด้วยของพี่แมน

แล้วก็รวมแล้วเป็นเลขเก้า

ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเคล็ดเราก็จะประมาณนี้ แล้วก็แล้วก็อะไรที่มันรวมได้เท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าสมศักดิ์ศรีกับผู้หญิงคนหนึ่ง ใช่ค่ะ
ที่ที่สู้ชีวิตมานะครับ

มีรถมีทองมีอะไรอย่างงี้ด้วย มีครบค่ะ ครับ

ก็ต้องมีให้ครบครับทองอะไรอย่างนี้

ก็พูดตรงนี้เลยครับดูอยู่นะครับ

เพราะว่าไปดูหลายที่มากนะครับ
ไปดูตอนนี้บ้านเนี่ยเราก็

พอทำเองปุ๊บอ๋อปัญหามันเป็นอย่างนี้

เร่งอะไรเลย แล้วตอนที่ยังรอเรือนหอนี้เตยต้องย้ายไปอยู่บ้านพี่แมนก่อนเป็นชั่วคราวหรือยังไงครับ ก็

แต่ก็พยายามแบบดูบ้านที่อยู่กันสองคนให้ได้เร็วที่สุด
ตอนนี้ก็แบบกำลังจะ final แล้วล่ะค่ะว่าจะได้ที่ไหน

แพลนฮันนีมูนฮันนีมูนอะไรอย่างนี้เรา

วางไว้ตั้งแต่สิ้นปีค่ะตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสค่ะไปจนถึงแบบช่วงปีใหม่
คือต่างประเทศหมดเลยเหรอครับหรือว่าไง ค่ะ
มีต่างประเทศค่ะแล้วก็ต่างประเทศหมดเลย
แล้วก็มีทั้งฮันนีมูนทริปด้วยแล้วก็เป็นการทำงานด้วย
แต่พี่ไม่ค่อยอยากให้ไปก็จะรีบผลิตทายาทก่อนเผื่อจะได้ไม่ต้องไป
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ไม่กลัวเหนื่อยเหรอ ไม่เหนื่อยครับ ผมชอบ
ออกกำลังกายอยู่แล้ว ไม่ผมก็ เรียกว่าเจ้าบ่าวฟิตเหรอคะ

ถ้าเขามีเร็วนี้ก็อาจจะต้องไม่ได้ไปเที่ยว

ตอนเที่ยวเดี๋ยวเสียสตางค์เยอะไง

อันนี้คิดไว้เฉยครับแต่ว่าถ้าเขาจะมาตอนไหนก็มา
ก็มาวันนี้คืนนี้ก็ยิ่งดี
นะครับ ถ้าใบเตยก็ยอมยอมใจอ่อนแล้วใช่ไหมไม่ไม่เที่ยวแล้วก็ได้มี ไม่ค่ะ ไม่ใช่อ่อน คือคือนี่แบบว่า

เที่ยวปิดจ๊อปให้แบบเร็วที่สุดฮันนีมูลให้เร็วที่สุด
แล้วก็จะได้ปีหน้าคือ

คือพี่แมนจะไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมต้องเที่ยวให้จบก่อน

กพอลูกคลอดอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมัน
คือใบเตยมองว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ดี

ก็ยังจะมีงานเหลือบ้างนิดหน่อย

เพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีวันหยุดยาวเยอะแล้ว
ใบเตยเชื่อว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบ
ช่วงคนจะเริ่มไปเที่ยวปีใหม่

เราก็ใช้เวลาตรงนี้เที่ยวให้เต็มที่

อาจจะผลิตตั้งแต่วันไปฮันนีมูนเลยอะไรอย่างเงี้ย

พูดเราก็เถียงกับเขาตอนแรกว่า

ก็อยากรีบมีทำหน้าที่

ก็น่าจะพ่อแม่ก็ฝากตลอด
เมื่อกี้ที่ผู้ใหญ่พูดก็มีแต่พูดเรื่องนี้

คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มจะอายุเยอะแล้ว

ซึ่งซึ่งน้องสาวอะไรก็มีกันทุกคนแล้วเหลือผมคนเดียว
หรือว่าเป็นคนตามใจภรรยาเหมือนกันนะ ตามใจบ้างครับ

มันก็เกิดแล้วแต่แต่ดวงอะเนาะอะไรเงี้ย ไม่กลัวนะครับ แต่ว่าก็ ขี้เกียจฟังเขา ตามใจหรือกลัว
มากกว่า นอกจากจะ plan มีลูกแล้วเราเตรียมตัวการใช้ชีวิตคู่ยังไงบ้างครับ ก็เราใช้ชีวิตคู่กันมา
เราเรียนรู้กันมาหลายปีพอสมควร

อย่างที่บอกว่าถ้ามีบ้านเรายังคุยกันเลยว่าเรา

ไลฟ์สไตล์เราไม่เหมือนกันหนังคนละเรื่อง
พี่เชื่อว่ามันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแบบ

อยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ว่าเดินไปมาหาสู่กัน
เราก็ยังคุยว่าสไตล์การ

หนังเรายังดูคนละเรื่องพี่ชอบคนละเรื่อง

ซึ่งพี่ว่าชีวิตมันจะยืนยาวได้

เตรียมตัวเป็นศรีภรรยาไงบ้างครับ ต้องทำกับข้าวอะไรอย่างงี้
พยายามเริ่มเริ่มแบบศึกษาเริ่มไปเรียน
แต่ว่าเอาจริงแล้วก็เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
เพราะว่ากะว่าโอเคถ้าแต่งงานแล้ว
มีครอบครัวมีน้องเลย
แล้วก็เลี้ยงลูกให้ดีที่สุดค่ะ
คืออันนี้มันแล้วแต่จังหวะเลย
ถ้ามีลูกเร็วก็เบรกเร็วอะค่ะแค่นั้นเอง
ก็ต้องคิดอย่างนั้นตลอดเพราะว่าเพราะว่าเขาก็เป็นคนน่ารักนะครับ
ก็คุยกันเขาก็เลือกที่จะแต่งงานกับเราก็คือเสียสละไปแล้วครึ่งหนึ่ง
แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ ถึงเขาจะมีลูกหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ผมว่างานก็ยังเหมือนเดิม เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนได้เห็นใบเตยในรูปแบบที่ที่ไม่เหมือนเดิมก็ได้
เพราะว่าผมก็เห็นเขาในหลายมุมที่คนอื่นไม่เคยเห็น
คนอื่นจะเห็นว่าเป็นแบบลูกทุ่งนุ่งสั้นไปเต้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขายังทำอย่างอื่นได้เยอะมากนะครับ
ผมเชื่อว่ามีอีกหลายงานที่เขาทำได้แล้ว
ผมเชื่อว่าการเป็นแม่ก็ยังมีงานได้ด้วยเยอะแยะเดี๋ยวนี้ครับ
ผมว่าเขาก็ยังทำงานได้ต่อไม่ห่วงมาก
แต่ว่าช่วงแรกเท่านั้นเองที่เขาก็ต้องเบรก
เพราะเราเราตัดสินใจกันว่าถ้ามีลูกเราต้องเลี้ยงกันเอง

เป็นศรีภรรยาเราความเซ็กซี่ก็ต้องน้อยลงไหมครับ
น้อยลงอาจจะทางด้านสื่อแต่ถ้าอยู่กับผมต้องมากขึ้น

ขัดใจไหมครับเต้ยเพราะว่ามันเป็นลุคเราตั้งแต่แรกแล้วที่
ก็ไม่หรอกค่ะแต่ว่าเราก็เข้าใจพี่แมนแหละ
แต่วันนี้เขาสวยมากนะ ไม่ขนาดไม่ต้องเซ็กซี่เห็นไหมไม่ต้อง
เนี่ยดูดิผมยังชอบตั้งแต่เดินลงมา
ว่าเขาก็เขาก็เรียบร้อยขึ้นไปเองนะ
ผมว่าเรื่อยดูเขาแล้วผมเชื่อว่าถ้าใบเตยยิ่งเป็นแม่คน
เขาอาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปก็ได้
หรือว่าแม่เซ็กซี่ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ค่ะก็เอาจริงก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับทุกที่อะเนาะที่ ใช่
ที่ช่วยกันทำให้งานของเรามัน perfect ตั้งแต่พรีเวดดิ้งนะคะครับ
ไม่ว่าจะเป็นวนัทกูตู โบโบสตูดิโอค่ะแล้วก็รวมถึงพี่จอร์จธดาวาริศ ครับ ครับ

คือเพิ่งรู้ว่าคนรักภรรยาเยอะมากก็ดีใจ
ทุกคนทำให้เราโดยไม่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็แบบน่ารักมาก
เกือบหลายที่ครับที่แบบว่าช่วยเหลือเยอะมาก
แม้กระทั่งเรื่องชุดเรื่องทุกอย่างมีแต่คนรักใบเตย
อันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับว่าเขาเป็นคนน่ารักจริง

ไม่นึกว่าทุกคนจะแบบจะชอบ
ก็แต่งงานก็ต้องถ่ายพรีอะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอกลายเป็นแบบภาพออกไปทุกจากทุกแบรนด์เลยเนาะ
กลายเป็นถูกแชร์เยอะมากค่ะ
ก็ขอบคุณมากเลยที่ชอบความรักของเราสองคน
ก็เป็นคนไทยแท้มากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีพิธีไทยทั้งหมด
ก็จะได้เห็นเราใส่ชุดไทยทั้งหมดค่ะ
แล้วก็อยากจะผมว่าดีนะ
สมมุติเราอันนี้แล้วเราเราแต่งงาน

ยิ่งใส่แล้วผมว่าเขาสวย
ก็เลยรู้สึกว่าเน้นชุดไทย
ซะเป็นส่วนใหญ่ครับ สำหรับชุดเห็นว่าเตยเตรียมไว้ถึงเจ็ดชุดเลย เจ็ด
ใช่ค่ะ วันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้อีกมีเปลี่ยนอีกสี่ชุดค่ะ
แล้วเราจะ จัดเต็ม

อีกชุดหนึ่งค่ะเจ้าสาวก็จะเยอะนิดนึง

แล้วงานเย็นนี่คือยังไงครับเออรูปแบบรูปแบบธีม
โอ้โห คือคือ ยัง ไม่ได้เห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวมี
มีชื่อธีมข้างบนก็คือ ลมหาย อะไรนะแสง
แสงของลมหายใจ แสงของลมหายใจครับ
ทำให้เหมือนเดิมก็อยากจะเห็นมากแล้วตอนนี้ว่าจะออกมาเป็นยังไง

เจ้าสาวมีเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆตลอดเลยครับ

ไม่มีครับเตรียมรับแขกผู้ใหญ่

นะคะ ดูได้ตามร้านทั่วไปเลย
นะ ครับอะแล้วคู่นี้
คำมั่นสัญญาให้กันยังไง อ่า

เพราะวันนี้เขาก็ตกลงเป็นภรรยาผมแล้ว
ก็คือสิ่งที่เขาทำ

ผมเชื่อว่าการกระทำ
มันย่อมดังกับคำพูดเสมอ

ก็อยากให้พี่แมน

ขอบคุณมากที่

ขอบคุณที่ยอมทุกอย่าง

ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ จะมีอะไรขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามคู่เรามาไหมครับหรือขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ ขอบคุ
ขอบคุณทุกคนทุกคนเลยนะครับ
ผมรู้สึกว่าเขาค่อน

ที่ผ่านมาอะไรเยอะแยะมากมายแล้วตั้งแต่เราคบกันเนี่ย
มันมีแต่เรื่องไม่ค่อยดีทั้งที่พวกเราไม่ได้ทำอะไร
วันนี้ก็อยากให้เห็นแล้วว่าอยากให้ดูการกระทำส่วนใหญ่มากกว่า
หรือว่าอะไรที่มันหวือหวาฟูฟ่าอะไรอย่างนี้ครับ
มันมันมันมันไม่ได้จีรังยั่งยืนเท่ากับว่า วันนี้ก็เหมือนกันไม่ได้
มันไม่ได้มองกันที่เงินทองหรืออะไรที่คนเรารักกันสองคน
ใครจะรักกันโดยไม่ต้องมีเงินทองมากมายก็ได้ครับ
แต่ว่าความรักที่มันยั่งยืนมันอยู่ที่คนสองคนที่จริงใจต่อกัน
แล้วก็จริงใจต่อสิ่งที่เราทำเหมือนที่ใบเตยเขารักเป็นนักร้อง

ถ้าเราจริงใจกับทุกสิ่งสิ่งนั้นก็จะตอบกลับมา
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่รักผมกับใบเตยขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับ แฟนเพลง แฟนละครทุกคนนะคะ
ขอบคุณพี่สื่อทุกคนที่อยู่ตั้งแต่วันที่หนูเริ่มต้นการเป็นศิลปิน
จนวันนี้ เป็นการได้ไปใช้ชีวิตคู่นะคะโดยสมบูรณ์แบบก็
ก็ขอบคุณมากที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดนะคะก็
ก็ขอบคุณทุกคนที่รักดีเจแมนรักใบเตย
แล้วก็อยากให้นับจากนี้ก็รักครอบครัวเราตลอดไปนะคะ

พี่ช้างก็มาดูเลิกเลิกแหวนนะครับ

แม่มองมาด้านหน้านิดนึงค่ะ

แต่ว่าเลิกเลิกเนี่ยเดี๋ยวเราเราดูอีกทีหนึ่ง นะครับ

แล้วเดี๋ยวเราดูว่าวันไหนที่มันเหมาะสม
เดี๋ยวเราต้อง ดูเอ่อไม่เดือน นี้ น่าจะ ค่ะ

โอเคขอบคุณค่ะ

วอ มีเรียกใบเตยใบเตย Runner อยู่ไหนคะ แต่ไม่ใช่ นะคะ ในเรื่องซ้ายมันเปื้อน

ซับหน้าแป๊บนึงครับ จนซิสเตอร์

นี่เป็นน้ำน้ำตาล เอ่อเอาแกนายรบกวนเอาเก้าอี้ออกให้หน่อยได้ไหมคะ ใครออกเร็วใคร พี่ชายค่ะ ไปโทษทีโทษที ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้เด้อ ถ่ายรูปนะ ใครนะ ตรงนั้นชุดบังเก้าอี้อยู่ใช่ไหมคะ เอา เอาเลี้ยวไปก่อนเลยได้ลุกลุกเอาเลี้ยวไปก่อน ได้พี่ ได้พี่ ได้
ทำอยู่แล้วครับ ได้ได้เลย ถ่ายข้างหน้าให้หมดก่อนพี่ แล้วถ่ายรูปยังอะ ถ่ายยังยังยังลืมตาไว้ ลืมตาไว้ เออ เออครับสวยครับสวย เอาแม่ ขอบคุณ
ครับ

ไปทุกที่เลยอะ แกนี่แบบ นี่แบบ
ได้ยัง พี่แนทยกมือไป เตยพี่แม่ขยับเอียงตัวเอียงนิดนึงครับเขียนไว้หน่อยโอเค ครับ นี่ลูกหนึ่งไหม

ขอหอมนิดนึง
เตยโชว์แหวนด้วยเตยโชว์แหวน เออจำได้ไงครับ
เตยเขาเดินขยับชิดมาตรงกลาง เตรียมตัวนะเดี๋ยวเรียกให้ เอาเก้าอี้ออกมาเหรอ ใช่ใช่
เก้าอี้เห็นไหมล่ะไม่เห็น เราแม่จบที ต้น ฮะพี่
เสร็จแล้วแม่จบ
อี๋เห็นไม่นะ

ได้อะ บิดตัวฝั่ง
นี้ เป็นที่
ก่อนไม่ในชิ้นนี้ เลย จูบไม่ยัง ยังไงอะไม่เคย จูบ โอเคแล้วนะคะ ฟังนี่ด้วยหันมา
จูบเก่ง จูบเก่ง ได้แล้วค่ะ เธออยู่กันนี่ก่อนนะครับอยู่เพิ่งไปไหนนะ
เดี๋ยวนับหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ